คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฝั่งทนนะคะย่านภาษีเจริญ
ค่ะใกล้กับวัดม่วงซึ่งวัดเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสนเพชรเกษมนะคะ
มีคนแถวนั้นเข้าไปตรงริมคลองค่ะแล้วไปเห็นมือเนี่ย
คิดว่าคนจมน้ำพอเดินเข้าไปใกล้พังงะเลยนะคะ
กลายเป็นศพค่ะพอกู้ภัยนำศพขึ้นมาเนี่ยตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธาร
ผมสั้นเป็นผู้หญิงนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาวธอมหรือเปล่านะคะ
อายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีใส่แมสสีดำนะฮะ
ตามร่างกายกู้ภัยตรวจสอบเพิ่มเติม
ปรากฏว่าไม่พบบาดแผลนะคะไม่พบเอกสารที่ระบุตัวตนว่า
ผู้ตายเป็นใครมาจากไหน
สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยสอบถามกับคนขายอาหารปลาริมตลิ่งวัดม่วง
แล้วก็เป็นคนที่พบศพคนแรกด้วยบอกว่า
เห็นแขนคนโผล่พ้นน้ำออกมาตอนแรกคิดว่ามีคนจมน้ำกะว่าจะเข้าไปช่วย
พอเดินไปดูใกล้เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหตกใจ
เป็นศพผู้หญิงนะคะก็เลยตัดสินใจวิ่งไปเรียกพระสงฆ์สับปะเหลอมาช่วยกัน
นำร่างผูกไว้กับท่าเรือไว้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
สำหรับผู้ตายนะคะคนในพื้นที่คนในชุมชนก็พยายามพูดคุยกันว่าเอ๊ะรู้จักหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีใครคุ้นหน้าก็เลยเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่คนแถวนี้ค่ะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะนำศพส่งไปที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจจากนั้นก็ตรวจสอบบัญชีคนหาย
ว่ามีใครมาแจ้งคนหายไว้หรือเปล่านะคะตอนนี้ก็ยังเป็นศพนิรนามอยู่นะคะ